เรื่องที่ร้องเรียนเข้ามายังไทยรัฐของเรา

อยากให้เผยแพร่เรื่องนี้อยากให้มีการตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
แล้วก็วันนี้เราจึงเอาเรื่องนี้มาเปิดประเด็นไว้ก่อน
เพราะเรื่องนี้ถ้าเกิดขึ้นจริงนะเป็นเรื่องใหญ่นะ
กรณีนักศึกษาสาวเข้าแจ้งความดำเนินคดีตำรวจระดับรองสารวัตรนะฮะ
โดยเธอบอกว่าเธอเกือบจะถูกตำรวจนายนี้ข่มขืนบนรถแล้ว
หลังจากที่ตำรวจนายนี้อาสาจะพาเธอไปส่งที่หอพัก
แล้วขณะอยู่บนรถปรากฏว่าลวนลามเธอ
และจะข่มขืนเธอจนทำให้เธอได้รับบาดเจ็บ

ตัวเธอเองต้องรีบหนีลงจากรถที่กำลังแล่นอยู่
รีบเปิดประตูกระโดดลงจากรถ
กลิ้งไปตามพื้นถนนจนสลบนะฮะ
แล้วก็เพื่อนเธอมาช่วยไว้ได้ทันนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับการร้องเรียน
จากผู้หญิงอายุสิบแปดปีเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
บอกว่าถูกตำรวจนายหนึ่งยศร้อยตำรวจโท
ระดับรองสารวัตรหน่วยงานด้านปราบปรามยาเสพติด
นี่เขามีภาพตรงนี้นะครับ

แต่ถ้าดูจากผ่านเบอร์แบบนี้ก็หน้าตาใช้ได้นะครับ
โดยบอกว่าหลังจากที่นายตำรวจคนนี้
อาสาจะพาเธอไปส่งที่หอพัก
พยายามขัดขืนและขอร้องในช่วงระหว่างอยู่บนรถ
รวมถึงระหว่างนั้นเองเธอก็ได้ไลน์ไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนด้วยนะครับ
อกจากนี้เธอยังบอกอีกว่านายตำรวจคนนี้
ได้ใช้อาวุธปืนข่มขู่และยังได้ขึ้นลำกล้องไว้พร้อมเลย
เพื่อบังคับให้ไปร่วมหลับนอนด้วยนะครับ
ด้วยความกลัวและตกใจเธอตัดสินใจยังไงรู้ไหมคุณ
ขณะที่รถของตำรวจก็แล่นอยู่แล้วเธอก็นั่งอยู่ในรถ
เธอตัดสินใจเลยเพื่อรักษาชีวิตไว้
แต่ก็ไม่รู้ว่ากระโดดลงไปมันจะรอดหรือเปล่า

เปิดประตูรถกระโดดลงไปที่ถนนเลยครับ
อาการของเธอสาหัสนะครับเพราะว่าศีรษะกระแทกพื้นแล้วก็สลบไป
โดยตำรวจคนดังกล่าวยังตามลงมา
แต่โชคดีที่เพื่อนของเธอตามมาช่วยไว้ได้ทัน
หลังจากเพื่อนได้รับข้อความทางไลน์นะครับ
นายตำรวจคนนี้ก็เลยรีบขึ้นรถขับรถออกไปโดยเร็ว
เพื่อนจึงนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลปฐุมธานีโดยด่วนครับ

เพื่อนบอกว่าเกิดขึ้นย่านคลองหกจังหวัดปฐุมธานี
เมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุทั้งตัวเธอแล้วก็เพื่อน
ได้นำหลักฐานเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรคลองห้านะครับ
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนได้เรียกนายตำรวจคนดังกล่าวมาสอบปากคำนะ
แต่นายตำรวจคนนี้ยังให้การปฏิเสธ
ขณะที่ผู้ปกครองของนักศึกษาผู้เสียหาย
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ
ก็ต้องดูเรื่องของอายุหญิงสาวอีกนะ
ถ้าไม่ถึง สิบแปด ปีบริบูรณ์เดี๋ยวเป็นพรากผู้เยาว์อะไรอีกหรือเปล่า
แล้วก็เรื่องนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไป
เปิดประเด็นไว้แล้วเดี๋ยวเราตรวจสอบกันต่อ